คือเขตที่มีการละลายกันใหม่ใช่ไหม ใช่

แล้วก็เขตบึงกลุ่มยกเว้นแขวงคลองกลุ่ม

เดี๋ยวต้องรอถามว่าทำไมมารถเมย์

เป็นเทรนด์ที่ใช้หาเสียงด้วยแหละเรื่องของมลภาวะนะครับ
โอ้โหนี่เขามาพร้อมกันจริงนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ

นี่เพื่อไทยก็มานะครับชาติพัฒนากล้า

นี่นี่นั่นผมเห็นเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่าใคร
ใครครับพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเห็นใครครับ ต้องต้องสอดส่องต้องสอดส่องเข้าไปดูใต้กล้อง ฮะ อ๋อนั่นคุณสุริยะจึงรุ่งเรือง
ใช่คุณสุริยะนี่ครับ ซึ่งกลับมาอยู่กับเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง
อ่ากลับมาจากพลังประชารัฐ ฮะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัย นี่คุณสุริยะที่เราเห็นนะตรงนี้นะ
ครับ อ่า นั่นคุณภูมิธรรมเวชยชัยนั่นแกนนำพรรค ฮะ
โอ้โหวันนี้เขาก็จัดเต็มกันมาเหมือนกันนะ
แม้ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัคร สสแบบแบ่งเขต
แต่ว่าคือตัวอย่างแก่นำพักก็มาให้กำลังใจเยอะเลยครับ

ค่ะ พลังประชารัฐก็ยังไม่เห็น

ใช่ เสรีรวมไทยด้วยคุณหญิงสุดารัตน์

ตอนนี้หกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ
เพราะว่าจะต้องมายืนตรงนี้ก่อนกี่โมงนะพี่อุ๋ย

งครึ่งนี้เรียบร้อยเลยนะแต่ช่วงระหว่างนี้ ปรากฏว่าเขาเขาเขาเขาตกคิวปั๊บเขาโทษเราเลยนะ
ถ้าจับสลากหมายเลขผู้สมัครนี่ยุ่งเลยนะ
แต่ว่าถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยเข้าไปข้างในก็จะเจอพี่ก๊อฟทัศนัยนะรอรายงานอยู่
นี่คุณสุรชาติเทียนทอง นี่ฮะ นี่ครับ ว่าที่ผู้สมัครสสหลายคนก็เป็นสสเก่า หลายคนก็เป็นผู้สมัครหน้าใหม่ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยได้คนเก่าหรือว่าทายาทของนะครับแกนนำเก่าๆเนี่ยกลับไปร่วมนะครับ

พลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐ
เมื่อกี้ไม่มีใครขึ้นผิดคันใช่ไหม

สีเหมือนกันเฉยๆต้องดูสติ๊กเกอร์ให้ดีนะครับ

เปิดประตูลงมานี่ยุ่งเลยนะขึ้นผิดคันเนี่ย ใครลงมาคนแรก
กอะใครลงมาคนแรก โอ้โหคุณผู้ชมบรรยากาศ ใครอะ
หรือว่าถ้าเกิดเพื่อไทยจะขึ้นคันนี้ก็ไม่แปลก
หมายถึงว่าบางทีเขาก็คาดการณ์กันไง

แต่ทั้งเพื่อไทยพลังประชารัฐเขาก็ออกมาปฏิเสธกันหมดแล้ว

นี่ถ้าคนแรกที่ลงมาจากรถเมย์เป็นกระเป๋ารถเมย์นี่ตลกเลยนะ
ไม่มีเขาเหมาเหมามาทั้งคันดอม

ใครจะลงมาเป็นคนแรกนะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับ

พลังประชารัฐเนี่ยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรค ครับ
ชูสโลแกนชูนโยบายเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้ง ใช่ไหม ใช่
เพื่อจะได้ก้าวข้าม สองร้อยห้าสิบ สว.

คือนัยยะการพูดถึงการเข้าก้าวก้าวข้ามความขัดแย้ง
พี่อุ๋ยมองว่า พรรค พลังประชารัฐเองเนี่ย
พร้อมที่จะร่วมงานกับทุกพรรคการเมืองไหม

เพราะว่าการประกาศว่าก้าวข้ามความขัดแย้งของบิ๊กป้อม
นั่นหมายถึงว่าสามารถทำงานได้กับทุกพรรค
เพียงแต่ว่าไอ้สูตรการก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ย

อย่างเช่น ถ้าพลังประชารัฐได้สสมากเป็นอันดับหนึ่ง ครับ
อย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเขาได้อันดับสองนะ
เพียงแต่ว่าเพื่อไทยอันดับหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ รวมไม่ได้
รวมเสียงไม่ได้พลังประชารัฐก็ไปรวมเสียงมา
แต่ในครั้งนี้เนี่ยพอบิ๊กป้อมบอกก้าวข้ามความขัดแย้ง
ถ้าพลังประชารัฐได้สอสอเป็นอันดับหนึ่ง
เขาจะใช้สูตรไหนในการในการที่จะเชิญแต่ละพักมาร่วมงานกัน
ใช่ไหม ต้องรอถามคุณสกลทีด้วยไหม
หรือถ้าเกิดพลังประชารัฐไม่ได้สอสออันดับหนึ่ง
ในการก้าวข้ามความขัดแย้งของบิ๊กป้อม
นี่นี่คุณอ๋อมสกาวใจเพื่อไทย
การก้าวข้ามความขัดแย้งของพี่เป้าอาจจะหมายถึงเรื่องที่ว่า

แต่มันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย
เพราะจะไปตรงนั้นตรงนี้มันมีความขัดแย้งไปหมดเนี่ย
เป็นสูตรที่ให้บิ๊กป้อมเป็นนายกแม้จะไม่ใช่พักอันดับหนึ่งไหม
แล้วบิ๊กป้อม ไปฟอร์มไปฟอร์มพักต่างมามาเป็นรัฐบาลเนี่ย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องทั้งหมดนี้ เป็นการ คาดการณ์นะฮะอ่านี่ลงรถเมล์แล้วนะฮะ
คุณสกลทีนี่ไงนี่คุณสกลที

ใช่อันนี้ก็มีประสบการณ์จากการหาเสียง
ผู้ว่ากรทมมาเต็มเหมือนกัน
คือที่แรกคนก็คาดการณ์ว่าคุณสกลทีพัทยากุล
เนี่ยซึ่งก็เคยเป็นแกนนำกปปศด้วย
คาดการณ์ว่าอาจจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
พักที่จะส่งบิ๊กตู่เป็นแคนดิเดตนายกหรือเปล่า
แต่คุณสกลทีมาพลังประชารัฐนะฮะ

ซึ่งประกาศไปแล้วว่าไม่ขอลงสอสอ
เดิมจะลงปาร์ตี้ลิสต์ ครับ
แต่อาจารย์นฤมลบอกอยากให้คนรุ่นใหม่ลงสสบ้าง ครับ
แต่บางคนก็ไปคาดการณ์กัน
วิเคราะห์คาดการณ์กันบอกว่าได้ลำดับไม่ดีหรือเปล่า

อาจารย์นรมนบอกว่าเพราะว่าอยากเปิดโอกาส
คนรุ่นใหม่ลงสอสอมากกว่าใช่ไหมเบิร์ต
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะ

เขาจะสามารถทำพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ได้เหมือนกับที่เขาทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเปล่า
แต่ก็น่าจับตาเพราะว่าเสียสอสอที่เป็นแชมป์กรทมไปหลายคนเลยนะ

อืม แต่ละพรรคก็ ต้องการนะครับ
ที่จะได้สอสอในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ โอ้โหตอนนี้ ผมว่าเขาทยอยกันมา
จะครบทุกพักแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปแสดงตัวที่ด้านในไปยื่นเอกสาร
นี่แหละครับคือบรรยากาศที่ คือพลังประชารัฐเรายังไม่เห็นบิ๊กป้อมนะ

เนี่ย คุณสกลทีเพิ่งให้สัมภาษณ์ผู้
กับคุณวิโรธวิโรธก้าวไกล
แล้วก็บอกว่าต่อให้ก้าวข้ามความขัดแย้ง
แต่ว่ามันก็ต้องมีจุดยืนด้วย

สุดท้ายแล้วจะรวมกันได้จริงหรือเปล่า
อันนี้เวลาจะเป็นคำตอบรวมไปถึงคะแนนเสียงด้วย

คือมีมีคนเคยถามคุณสกลที

สมมุติถ้าเกิดมันเป็นสูตรที่เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ

คุณสุกลทีบอกถ้าถึงวันนั้นจริงเนี่ย

ผมก็ต้องมาดูจุดยืนในส่วนตัวของผม

แล้วค่อยมาตัดสินใจว่าตัวผมเองเนี่ยผมจะเอายังไง

การเมืองนี่อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ถ้านักข่าวก็ต้องบอกว่ามันมันลงตัวกันตรงเรื่องของการต่อรองนี่แหละ
หลังจากได้สอสอกันแล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

กรทมนี่ไว้ใจคนกรทมไม่ได้ด้วยนะ

สมมุติวันนี้ตัดสินใจไปแล้ว เจ็ดหรือสิบสี่พฤษภาคม ครับ

ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย

ครับ เอออีกประมาณสักสี่สิบกว่าวันเนี่ยนะคะ ครับ

จะลงสอสอกอทมของพลังประชารัฐ

วันนั้นเพิ่งมานั่งคุยกับผมได้เปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
วันนั้นที่มีผู้สมัครที่เป็นดารานักแสดงใช่ไหม

ในการย้ายพรรคคุณฟิล์มบอกผมยอมรับห้าปีสี่พรรคแต่

ขณะนี้คือพลังประชารัฐเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าบิ๊กป้อมจะได้เป็นนายก คุณคิวก็บอกตรงๆว่า อ๋อเดี๋ยวกันนะ พี่พี่อุ๋ยบอกพรรคสุดท้ายนะปัจจุบัน ก็ ก็คือปัจจุบันเขาอยู่
พลังประชารัฐ มายื่นแล้วนี่มามีพรรคชัดเจนแล้ว